คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะกรณีที่มีเจ้าของห้องที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ
ย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเขาปล่อยห้องให้คนเช่า
ปรากฏว่าพอเขาเข้าไปตรวจภายในห้องเขาก็ตกใจว่ามีคราบเลือดรอยเลือดเนี่ยหยดหยด
หยดเต็มห้องไปหมดเลยอะค่ะเจ้าของห้องเขาบอกว่าตกใจมาก
ไม่กล้าเปิดตู้เสื้อผ้าไม่กล้าเปิดห้องน้ำไม่กล้าดูใต้เตียง
จะมีใครมาเสียชีวิตอยู่ในห้องอ่าสุดท้ายพอถามคนเช่าคนเช่าเป็นผู้ชายนะคะ
คนเช่าก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่าเช่าเดี๋ยวจ่ายค่าเช่าแล้วรีบวางสายไป ไป ครับ
ไปมามาตรวจสอบแล้วพบว่าคนเช่าคนนี้เขาไปลวงอดีตภรรยากับลูกอายุแปดขวบ
ออกมาจากบ้านบอกว่าอยากจะอยู่กันพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าพร้อมตากันสักครั้ง
หลังจากเลิกรากันไปนาน ทำเป็นพูดดีอดีตภรรยาก็เลยหลงเชื่อ ครับ
มาด้วยพาลูกวัยแปดขวบมาด้วยผู้ชายก็พาขึ้นไปบนห้องเท่านั้นแหละ
ท่าทีเปลี่ยนไปเลย ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาค่ะจนโอ้โหต้องพยายามหนีอะ อืม
แล้วฝ่ายชายก็ยึดตัวลูกวัยแปดขวบเอาไว้ไม่ยอมปล่อยกลับไป
แต่ภรรยาบอกภรรยาต้องหนีไปก่อนเพราะว่าโดนทำร้ายหนักเนี่ยค่ะ
เห็นภาพชัดว่าพาเข้าไปในห้องแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะ ตัวอดีตสามีคนนี้
ก็ปล่อยตัวลูกชายให้กลับไปอยู่กับตัวภรรยาแล้วนะคะ แต่ภรรยาบอกว่า ครับ
ไม่ได้มันจะจบแค่นี้ไม่ได้เพราะลูกชายของเธอพอกลับมาที่อ้อมอกเธอเนี่ยนะ
เต็มไปด้วยบาดแผลช้ำไปทั้งตัวค่ะ ในส่วนของตัวเธอเองเนี่ยเธอแจ้งความเอาไปแล้ว อืม
เพราะว่าเธอก็เจ็บหนักแบบนี้นะคะครับแต่เธอบอกมันจบแค่นี้ไม่ได้
เพราะลูกชายเธอตอนเนี้ยก็บาดเจ็บด้วยเราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้นะคะอยู่แถวบางใหญ่
ก็มีลูกชายวัยแปดขวบอยู่ด้วยนะคะเจ้าตัวบอกว่าพอได้พบหน้าลูกชาย
รู้สึกดีใจมาก แต่สิ่งที่ทำให้ดีใจได้แค่แป๊บเดียวก็คือ
พอไปดูตามตัวลูกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมรอยช้ำเต็มไปหมด
ที่แขนที่ขาที่ไหล่ที่หลังที่ก้นและที่บริเวณใกล้อวัยวะเพศ
เป็นรอยช้ำเต็มตัวเลยอะค่ะ แบบเนี้ย ลูกชายวัยแปดขวบ โอ้โห
ก็เลยเล่าให้แม่ฟังอะนะบอกว่า วันที่พ่อเอาตัวไป
พ่อบอกแค่ว่าจะพาไปต่างจังหวัด พอไปถึงพ่อขังให้อยู่แต่ในบ้าน
ข้าวปลาก็ไม่ได้กินครับได้กินแต่น้ำส้ม
แล้วพ่อทำร้ายร่างกายหลายครั้งมากบีบคอ อื้อหือ
บีบคอจนลูกเนี่ยร้องพอลูกร้องเอามือต่อยท้อง
ให้ลูกหยุดร้อง ไม่พอค่ะเอาไม้แขวนเสื้อตีตามตัวลูกชายเนี่ย
จนเป็นรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด แล้วก็ใช้เท้าถีบท้องนะคะ
ตีไปที่แขนกัดไปที่ไหล่โอ้โห สารพัดน่ะ พ่อแท้นะคะ
แล้วลูกชายวัยแปดขวบคนนี้เป็นเด็กพิเศษพัฒนาการช้าด้วยนะคะ
ไม่ได้เหมือนเด็กปกติทั่วไปแม่ก็เลยบอกว่า
ทำร้ายลูกชายแบบนี้ลงคอได้ยังไง ตัวแม่ก็เลยบอกว่า
ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพบังใหญ่แล้วนะคะ
ในส่วนของตัวเองนะคะที่ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกาย
ก็คือมีทั้งข้อหาทำร้ายร่างกายคมคู่พยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนียว
แต่พอเห็นสภาพลูกแบบนี้พอลูกเล่าให้แม่ฟังแบบนี้ยิ่งแค้นค่ะ
ถึงแม้ว่าฝ่ายชายคืนลูกให้แล้วก็ตามนะคะฝ่ายชายบอกว่า
ก็คืนลูกให้แล้วถอนแจ้งความสิ ฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่ามันถอนไม่ได้อะ ครับ
ตัวเธอก็เจ็บลูกชายเธอโดนทำร้ายอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะ
แต่ที่จะไปแจ้งข้อหาเพิ่มอันนี้เป็นข้อหาเรื่องของการลักทรัพย์นะคะ
เพราะฝ่ายชายเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือไปเข้าแอปพลิเคชันของธนาคารเธอ
แล้วโอนเงินจากบัญชีของธนาคารเธอไปเข้าบัญชีธนาคารของฝ่ายชาย
ตัวฝ่ายหญิงบอกว่ามีหลักฐานทั้งหมดยืนยันจะดำเนินคดีกับสามีให้ถึงที่สุดค่ะ
กักขังนุ่งเหนียวพยายามฆ่า ข่มขู่ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็มีรักทรัพย์เพิ่มเติม เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาได้เอาโทรศัพท์ไปแล้วมาเอาโทรศัพท์มาคืนพร้อมกับน้อง เขาก็ เข้าไปในแอป
เงินออกไปหาบัญชีเขา เพราะว่าอย่างเราโอนเงินปุ๊บ
มันจะบันทึกภาพเลยของหนูอะ ตอนนี้มันก็ยังอยู่
ซึ่งตัวฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าสงสารลูกชายมากนะคะหลังจากลูกชายกลับมาในอ้อมอกเธอเนี่ยนะ
หลังจากถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ ลูกชายละเมอ
ร้องไห้หวาดกลัวตลอดทั้งคืนนะคะ ส่วนเรื่องของลูกชายที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวแม่เนี่ยต้องเอาหลักฐานใบรับรองแพทย์ไปให้กับตำรวจ
แล้วต้องสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะต้องมีการออกหมายเรียกอดีตสามีมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตอนนี้ก็เลยมีคดีที่ตัวแม่โดน
แล้วก็คดีที่ลูกชายโดนทำร้ายแล้วก็มีเพิ่มก็คือคดีเรื่องของการลักทรัพย์
แต่ว่าทีนี้ค่ะฝ่ายหญิงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะฝ่ายอดีตสามีเนี่ยอ้างว่ามีพระรูปหนึ่งเป็นชู้กับเธอ
เธอก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้ต้องไปแจ้งความเพิ่ม
เพราะพระรูปนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
และพระรูปนี้ก็จะไปแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทเพิ่มด้วยในวันพรุ่งนี้นะคะ
เสียขวัญกันหมดทั้งแม่ทั้งลูก ใช่ค่ะ